พลเมืองดีคนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์ผ่านไปแถวถนนจรรย์สนิทวงศ์
ค่ะ แล้วก็ไปเจอคนบอกให้ช่วยหน่อย
มีคนขโมยมือถือไปอืมนี่ฮะ
ไปข้างหน้าเห็นรถแท็กซี่สีชมพู
เป็นคนก่อเหตุขับหนีไปแล้วเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามนะฮะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่เขาเนี่ยบันทึกภาพไว้ที่กล้องที่ติด

จำได้ปะ โทษนะพี่

เดี๋ยวไปข้างใน

โจรโจรโจร ไปดักพี่ หยุด นี่คันนี้ใช่ไหม ลงลงจากรถ
ลงจากรถเขาเห็นอยู่พี่พี่จอด

ลงมา โทษนะครับพี่ พี่ลงจากรถก่อนคันนี้ใช่ไหมพี่ อ่าแท็กซี่ที่สีเหลืองที่จอดฝั่งโน้นนะครับพี่
นี่ฮะ หนีเข้าซอยแบบซอยเล็กซอยน้อยเข้าหมด
มีตำรวจไล่ตามมาดักหน้าด้วยด้วยนะฮะ
ก็เลยดักไว้ทันนะครับอ่าส่วนพลเมืองดีคนนี้เนี่ย
เขาก็ไล่ตามมาตลอดนะครับแต่ปรากฏว่าโชเฟอร์แท็กซี่สีชมพูเนี่ยฮะ
พอถูกตามทันก็ทำแบบ เนี่ยทำนิ่งทำเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด นี่มึนๆไปนะ ปรากฏว่าขโมยโทรศัพท์มือถือเข้ามานะครับ
อ่าแล้วสภาพก็คือนอกจากมืนแล้วดูดูเหมือนเมาด้วย
ทั้งเมากาวทั้งเสพยาเสพติดนะคะ ใช่
ก็คลิปนี้นะครับผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อสุ
กันเขตวรการก็เอามาลงเอาไว้นะครับ
แล้วก็โพสต์ข้อความบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาประสบเหตุการณ์สุดระทึก
ช่วยไล่ตามจนสามารถจับแท็กซี่คนหนึ่งเอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ
บอกว่าเนี่ยเขาก็กำลังจะพาภรรยาไปทำฟัน
อ่ามีคนที่มาโบกอ่าแล้วก็บอกว่าถูกขโมยมือถือก็เลยไล่ตามให้นะครับ
สุดท้ายก็จับตัวได้นะครับอ่าทีแรกเนี่ยตอนที่เขาอ่า
ขี่ย้อนออกมาเพื่อพาภรรยาไปทำฟันก่อนเนี่ยก็คิดว่าจะหนีไปแล้วนะฮะ
แต่ปรากฏว่ามีตำรวจที่มาช่วยควบคุมตัวเนี่ยก็ยังไปไล่ตามจับเอาไว้ได้นะครับ
อ่าซึ่งตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับเมากาวเมายาบ้า
หลังจากตรงจุดที่คุมตัวได้เนี่ยยังวิ่งหนีต่อนะฮะ
วิ่งหนีต่อเข้าแคมป์ก่อสร้างแต่ไล่ตามได้
ตอนนี้ถูกดำเนินคดีไปแล้วแต่ว่าชายเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากจะ
เปิดเผยตัวตนอะไร เอาเป็นว่าให้ข้อมูลกันแล้วกันว่า ค่ะ
เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้แบบที่เล่าให้ฟังนะครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมีคนแชร์แล้วก็ดูกันเยอะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ที่ประสบเหตุคนร้ายขโมยโทรศัพท์มือถือไป อ่า ครับค่ะ อืม
ต้องขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะ